กลับมาพบกันกับรายการศึกสุดที่รัก
เรายังอยู่ในช่วงหวานมันฉันคือเธอ
ในช่วงนี้ก็ถึงเวลากับศึกแห่งศักดิ์ศรีของฝ่ายชายกันบ้างล่ะครับ
กลับเข้าสู่ศึกสุดที่รักของเรานะครับ

คู่นี้ทั้งสองคู่เนี่ยก็ต้องน่าจะมีเรื่องราวที่แบบว่าแสดงออกถึงความรักซึ่งกันและกัน
ปกติแล้วซื้อดอกม้งดอกไม้ซื้ออะไรให้กันหรือเปล่าครับ

วันเกิดและวาเลนไทยนี่ไม่เคยพลาดเลย

แล้วคุณป๊อปซื้อดอกอะไรให้กับพี่สุเทพครับ

แต่ดอกนั้นมันจะยาวนิดหนึ่งก้านมันจะยาวนะฮะ

ดอกไม้ก้านก้ามมันจะยาวต้นมันใหญ่นิดนึง
บางวันก็ไม่ใช่ดอกเดียวบางวันนี่มาทั้งสวนเลย

แล้วเห็นบอกว่ามีใครเคยซื้อรองเท้าให้ที่เดนมาร์ก

ว้ายพี่รู้อีกเหรอ เออ

เวลาดีใจทำไมมันไม่กอดผัว

เซอร์ไพรส์อะเรื่องเนี้ยพี่รู้ได้ยังไงอะ ดูดิ

แล้วเรื่องมันเป็นยังไงเรื่องมันเป็นยังไงรองเท้าที่เดนมาร์กอะ

ก็คือแบบว่าไปเดินช้อปปิ้งกันที่ห้างที่เดนมาร์ค

เขาก็อยากได้รองเท้าคู่นั้นมาก

เขาก็จะแบบไปยืนดูไปจับอยู่งั้นอะ
เราก็เห็นแล้วซื้อเลยป๊าซื้อเลยเขาบอกไม่เอาไม่ซื้อหรอกแพงเดี๋ยวไว้
ซื้อที่บ้านที่บ้านมันไม่มี ไอ้แบบ รุ่นนี้ไม่มีเซอร์ไพรส์เขา รุ่นนี้ ไม่มี เซอร์ไพรส์เขาเราซื้อให้เขา
กับเพื่อนบอกเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่เป็นคนไทยที่นู่นก็เลยบอกเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนไปซื้อรองเท้าแล้วก็เอาตังค์ให้เพื่อนไป

เดี๋ยวเราจะพาแฟนไปเข้าห้องน้ำก่อน อ๋อ

เอารองเท้าเนี่ยไปไว้ในที่นอน
เอาผ้าน่ะคลุมไว้ แล้วก็บอกผัว ไปหยิบไอ้นี่มาให้หน่อยยาดมปวดหัวเนี่ยพอเขาเดินไปเขาบอกอยู่ไหนอยู่ใต้ผ้าห่มอะแล้วเขาก็ไปเปิดพอเปิดมาเสียงดัง อ่า

หัวร้องอย่างนี้เลย หัวร้องงี้เลย มันมันออกอะ หัวร้องอย่างนี้เลยอ้าย เสียง ออกมา ใช่ ใช่ แน่เลยไม่นี่เดี๋ยวก่อนเหตุผลคุณไม่เอะใจตั้งแต่ตอนที่ผัวคุณเนี่ย อะหนู เลยรู้เลยว่าวันนั้นน่ะ มันใช่แน่ เลย
มองรองเท้าแล้วมันส้นสูงขนาดนี้เหรอ ฮะ ใช่ใช่ใช่ เออสวยนะสวยนะไม่เอาหรอกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรยังไม่เอา ไม่เอา คราวนี้ตัวสามีทั้งคู่จะต้องมาเรียก
ที่เหลืออยู่สามหัวใจของเรานะครับกับการแข่งขันที่เป็นของผู้หญิงหน้าที่ต้องทำแบบนี้นะฮะเราจะเห็นอยู่แล้วว่าเข้าด้ายเข้าเข็มของเราเป็นยังไงมีเข็มมีด้ายมีต้องเลี้ยงลูกมีหัวใจเกี่ยวข้องด้วยกติกาของเราจะเล่นอย่างไรกับเข้าด้ายเข้าเข็มไปชมกันครับ

ในรอบนี้ถึงเวลาของฝ่ายชายชอบสั่ง
ต้องมาทำภารกิจแทนฝ่ายหญิงกันบ้าง
และเกมที่ฝ่ายชายต้องทำในวันนี้ก็คือ
เกมเข้าได้เข้าเข็ม

ฝ่ายชายของทั้งสองคู่จะต้องยืนบนเครื่องออกกำลังกาย
และต้องร้อยด้ายให้เข้ารูเข็มให้ได้จำนวนมากที่สุด
ภายในเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที
ต้องคอยระวังเด็กไม่ให้คลานออกนอกราง
ไม่งั้นเกมจะหยุดทันที
ฝ่ายชายของคู่ใดสนเข็มได้มากกว่า

รับหัวใจสะสมไปสามหัวใจ
ได้เห็นกันไปเรียบร้อยนะครับเล่นไม่ยากครับ

ไปอยู่ตรงนั้นเลยนะครับผมบอกเริ่มแล้วเริ่มนะฮะ
ครับ ไปเริ่มเลยครับ
เอาเลยครับเอาเลย
ยังได้อยู่ลูกยังไม่ถึงไหนวิ่งไป

ได้อยู่ลูกไปเรื่อยแล้วสบาย

ยืนทีสั่นไปทั้งตัวเลยนะครับ

ลูกระวังลูกระวังลูก
ดีมากดีมากเอากลับขึ้นมา

กลับไปก่อนเออ ระวังลูก
ระวังลูก ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน

แทงเข้าไปได้แล้วโอเค

เอาเอาเด็ก
เออเอาลูกก่อนลูกก่อนแล้วไปเอาเข็มกันนะ

เพื่อลูกแล้วพุ่งสุดตัวเลยครับ
เก้าแปด จำไม่ได้เหรอ

ที่ทั้งสั่นทั้งเสียบ

คุณกบจะทำได้ทั้งหมดกี่เล่ม

ผัวสุดยอดเลยอะผัวเก่งมากเลย

คนอื่นมาเล่นยังไม่เคยสั่นเท่านี้เลยคนนี้เนี่ยแบบ
ไม่มันเกี่ยวกับว่าผมเป็นคนตัวผอมและน้ำหนักน้อยหรือเปล่า?

สำหรับทีมของคุณครับได้ไปทั้งหมด
สี่ ห้าเข็ม
ไปกันเลยมาฮะ
เอาล่ะเป็นโอกาสของคุณแล้วนะครับ
เรื่องเย็บปักถักร้อยนี่เป็นยังไงบ้าง

ปักถักร้อยที่เป็นงานของแม่บ้านเขา

วันนี้คุณคิดว่าคุณได้มากกว่าห้าเข็มไหมครับ ถ้าได้เพราะแน่นอนอยู่แล้วครับคุณมา ต้องมากกว่าครับถ้าได้ครับ
ตอบแบบนี้ไม่ได้ถ้าได้เนี่ยก็คือมากกว่าห้าเข็มแน่นอน นะฮะดูสุขภาพยังแข็งแรงอยู่น่าจะทำได้ นะฮะถ้าเกิดขึ้นไปบน ถูกต้องครับ แข็งแรงครับ
แล้วมันสั่นเนี่ยไม่มีอะไรที่จะหลุดเป็นชิ้นหล่นออกมาใช่ไหมฮะ
ไม่มีนะไม่มียุ่ยไม่มีอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเราต้องรับผิดชอบป่ะ

โอเคถ้าอย่างนั้นเข้าประจำที่ได้เลยครับ

นี่น่ารักที่สุด

หลังจากให้กำลังใจแบบหวานๆกันไปแล้ว
ตอนนี้ก็ถึงเวลาลุยของคุณสุเทพแล้วล่ะครับ

ลูกลูกลูกลูก เก่ง

ด้านลูกก็คลานไวซะเหลือเกิน

ดูจากท่าทางการอมได้แล้ว

แล้วอีกอันหนึ่งค่ะอีกอันหนึ่ง ชนะแล้วว่ะ

ลูกลูกลูกลูก

และคุณสุเทพก็ทำไปได้มากกว่าคุณกบเอาชนะไปได้ในศึกนี้ครับ
อยู่คู่นะครับคุณทำได้หมดนะฮะ

ในเวลาก่อนลูกไม่มีใครดูแลด้วย
ปล่อยให้แบบอยู่ไปเดี๋ยวก็ไปคุยขยะเปียกกินอีกแล้ว
ไม่เอานะฮะเก่งมากเลยเหนื่อยไหม

คุณมีคติประจำใจของทั้งคู่

มรสุมชีวิตอะไรก็มาเยอะ
เราก็จะมีคติเตือนใจเราไว้ว่า
อิ่มแล้วอย่าลืมหิว
มีแล้วอย่าลืมจน

อย่าข้าม นี่
อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาชีวิตคู่เนี่ยผมขอบอกไว้กับทุกคู่เลย
การรักกันเนี่ยรักกันดีอยู่แล้ว

ครับ อะไร อะไรเนี่ยทำบ้านบ้านเมืองเขาแตกแล้ว เขาคิดอย่างนั้นจริงๆไงก็นะฮะ

แต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณมากที่มาในรายการของเราครับ
ขอบคุณมากครับพี่พอขอบคุณมากคุณกบครับ

โชคดีนะที่หนูไม่ได้เข้าไปลุ้นแจ็คพอร์ต

รักต้องอุ้มพี่นึกภาพ ดู โอ้ โหคุณ

ในช่วงรักต้องอุ้มสักครู่เดียว
เมื่อก่อนนี้ก็จะแบ่งหน้าที่

แต่ต่อไปนี้เราคิดว่าเรากลับไปเราก็จะไปช่วยกันทำทุกอย่าง